พรุ่งนี้แล้วเนาะพี่อุ๋ย พรุ่งนี้แล้วนะคะ อ่าพรุ่งนี้ครับ
สำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองค่ะ
ซึ่งหลายคนก็เฝ้ารอติดตามแหละว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน

สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะอยู่ที่
พอพรุ่งนี้เริ่มมาเก้าโมงครึ่งแล้วก็มีการอภิปรายกันสองชั่วโมง
มันจะอยู่ที่การตัดสินใจของอาจารย์วันนอร์เหมือนกันนะว่า
จะให้ตัดสินเรื่องอายติว่าซ้ำไม่ซ้ำโหวตได้ไม่ได้เนี่ยอืม
อยู่ที่การโหวตหรืออยู่ที่ประธานสภาตัดสินใจ

อย่างที่บอกว่าวันนี้วิบสามฝ่ายนัดประชุมที่อาคารรัฐสภา
มีตัวแทนแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาล
พักร่วมรัฐบาลเดิมแล้วก็ตัวแทนสว.
ในวันมุธมัธนอมธานะคะประธานสภาผู้แทนรัศดรก็บอกว่า
ที่ประชุมหารือเรื่องนี้กันแล้ว
ก็มีการหยิบยกข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเอ็ด
ที่กำหนดห้ามเสนอยติชื่อของพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักและแคนดิเดตนายกก้าวไกลเป็นนายกซ้ำเนี่ยนะคะ
คือฝั่งที่เขาบอกว่ามันทำไม่ได้เพราะเขา
ว่าก็มันเข้ากฎข้อ สี่สิบเอ็ด นี้ไงในเมื่อยตินี้มันถูกตีตกไปแล้ว
คือโหวตไม่ผ่านไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย
ถ้าคุณจะเสนอชื่อเดิมอีกเท่ากับเสนอยติซ้ำมันไม่ได้
แต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็บอกว่ามันคนละเรื่องกับข้อ
มันเอาไปเหมารวมในข้อสี่สิบเอ็ดไม่ได้นะ
เพราะมันมีการแยกเป็นอีกหมวดไว้ในข้อบังคับการประชุมรัฐสภาหมวด เก้า

เพราะฉะนั้นมันจะถูกยัดเข้าไปอยู่ในข้อสี่สิบเอ็ดไม่ได้
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงโต้แย้งจากอีกฝั่งหนึ่ง
ดูที่หน้างานแล้วก็ฟังเสียงของสมาชิก
ก่อนที่จะวินิจฉัยว่าจะต้องขอมติที่ประชุมหรือจะให้ประธานวินิจฉัย
อาจารย์วันนอบอกว่าใช้เวลาสองชั่วโมงน่าจะเหมาะสม
เริ่มตั้งแต่เก้าโมงครึ่งแล้วให้ไปจบที่สิบเอ็ด
ซึ่งในวิปสามฝ่ายไม่มีใครพูดถึงข้อเสนอให้งดเว้นใช้ข้อบังคับเลยนะคะ
เพราะเขาบอกว่าถ้ายกเว้นข้อบังคับแล้วแล้วจะใช้ข้อบังคับไหนล่ะ
และถ้าสมาชิกส่วนใหญ่ลงมติว่าเป็นยติตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย
จะสามารถเสนอชื่อนายกคนอื่นที่ไม่ใช่นายพิธาและพิจารณาต่อเลยได้ไหม
จะได้ไม่เสียเที่ยวกับการที่นัดประชุมกันแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งตามข้อบังคับเองก็ไม่ได้ห้ามไว้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้
แต่ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าอะไรยังไงก็ตามมันโหวตไม่ได้จริงเนี่ย
ก็ต้องดูหน้างานอีกเหมือนกันว่าแล้วครั้งที่สามมันจะไปที่วันไหน
แต่อาจารย์วันนอร์พูดชัดเจนว่าต้องไม่ช้าเกินไปเพราะประชาชนรออยู่
การแก้ปัญหาประเทศรออยู่
ส่วนที่สสพรรคก้าวไกลยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สว.
อาจารย์วันนอบอกว่า อันนี้ลำดับความสำคัญไว้ทีหลังเลย
เลือกนายกต้องมาก่อน เลือกนายกให้ได้ก่อน ค่อยไปที่ สองเจ็ดสอง ค่ะ จะชี้ขาดได้ต่อเมื่อได้ฟัง คำอภิปรายของสมาชิก ในทุกฝ่ายแล้วนะในทุกฝ่ายแล้วแล้วประธานก็ พอจะสรุปแล้วควรจะมีคำวินิจฉัยได้ถึงจะได้วินิจฉัยแต่ว่า ในขณะ
นี้เนื่องจากว่า ยังไม่ได้ข้อสรุป ทั้งหมดนะ ก็ต้องรอ การอภิปรายจากการประชุม
เพราะช่องว่างที่จะให้ประธานวินิจฉัยนั้น ต้องฟังข้อมูลอย่างครบถ้วนแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลองเปิดฉากทัศน์การเมืองวันที่ สิบเก้า คือวันพรุ่งนี้ดู
ลองสมมุติดูเล่นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เป็นยังไงฮะ อะ สมมุตินะคะว่าพรุ่งนี้การโหวตนายกรอบสองเนี่ย
โจทย์ที่ยากสำหรับคุณพิธา คือถึงแม้ว่ามติของแปดพรรคร่วมจะบอกว่า
เสนอชื่อคุณพิธาแต่ไม่ได้แปลว่าแปดพรรคร่วมจะเสนอแล้วจะเสนอได้
ถูกไหมคะ ฉากทัศน์แรกของก้าวไกลก็คือการประชุมสภาวันพรุ่งนี้ ครับ
เก้าโมงครึ่งเริ่มประชุมปุ๊บต้องคุยกันแล้วว่าจะเสนอชื่อคุณพิธาได้ไหม
อืม สมาชิกจะร่วมอภิปรายกันประมาณสองชั่วโมงคือประมาณสักเก้าโมงครึ่ง
ถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งครับและพอสิบเอ็ดโมงครึ่งปุ๊บ
อาจารย์วันนอร์ต้องเรียกแล้ว ในฐานะประธานสภาต้องเรียกขอมติจากที่ประชุมแล้ว
อาจจะเป็นการนับคะแนนเสียงข้างมาก หรืออาจารย์วันนอร์อาจจะเป็นผู้วินิจฉัยเองในฐานะประธานสภา
แรกก็คือเสนอชื่อซ้ำเพราะเป็นยติที่เคยเสนอไปแล้ว
ขัดต่อข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ด ครับ ถ้าโหวตออกมาได้ว่าถือว่าเป็นการเสนอชื่อซ้ำ อืม
แปลว่าจะเสนอชื่อคุณพิธาไม่ได้ ไม่สามารถที่จะถูกเสนอชื่อในฐานะแคนดิเดตนายกรอบสองได้
แต่ถ้าโหวตออกมาบอกว่าอันนี้ไม่ถือว่าซ้ำ แปลว่ายังสามารถเสนอชื่อคุณพิธาในการโหวตนายกรอบที่สองได้โดยไม่ต้องอภิปรายอีก อืม
ซึ่งก็จะใช้คำชี้แจงที่ว่ามันเข้าไปอยู่ในหมวดเก้าที่ไม่ใช่ยติทั่วไปสำหรับการเลือกนายกรัฐมนตรี
ทีนี้ถ้าหากที่ประชุมลงมติว่าสามารถเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ เราจะไปต่อที่ฉากทัศน์ที่สอง
ฝั่งแปดพักมีสามร้อยยี่สิบสี่คะแนนเสียงใช่ไหมคะ
ได้เสียงสวมาสิบสามเสียงแล้วก็เสียงของตัวเองเนี่ยสามร้อยสิบเอ็ดเสียง
ใช่ฮะ ทีนี้มันยังขาดอีกห้าสิบกว่าเสียงค่ะ
ถึงจะได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง โจทย์แรกคือ ผ่าน
ได้เสียงไม่รู้จากไหนแหละแต่ได้ถึงอะ
คือถึงตัวเลขสามเจ็ดหกปุ๊บโจรนี่ฉิวเลย
คุณพิทาได้เป็นนายกคนที่สามสิบแน่นอน
แต่โจทย์ที่สองไม่ผ่าน
แต่คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ

ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่านัยยะสำคัญนี้คือตัวเลขสอง สาม สี่ ห้าของคุณพิธา
หรือสามหกศูนย์ของหมอชนละนาน
ถ้าเกิดไม่ผ่านแต่ได้เสียงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ก็อาจจะเข้าสู่การโหวตนายกรอบที่สามและเป็นชื่อของคุณพิธาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง

โจทย์ที่สามคือไม่ผ่านและคะแนนหนึ่งไม่เพิ่มอย่างมีนัยยะสำคัญ

หรือสามได้เท่าเดิม

คือกว่าจะถึงตรงนั้นก็คงเขาคงต้องหารือกันอีกรอบหนึ่ง
ว่าเขาจะเอายังไงใช้หลักเกณฑ์ไหนในการโหวตครั้งที่สาม
มันอาจจะมีการเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกหรือเปล่า
ซึ่งตัวแปรสำคัญเนี่ยอยู่ที่สวที่เคยโหวตเห็นชอบในครั้งแรกเขาจะเปลี่ยนใจไหม

หรือสวที่โหวตไม่เห็นชอบในครั้งแรกจะเปลี่ยนใจไหม
หรือสวที่ลาไปแล้วพรุ่งนี้มาสวที่งดออกเสียง
เขาจะเปลี่ยนใจไหมแล้วเปลี่ยนไปทางไหนอันนี้ต้องรอดู
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติไปต่อถึงการโหวตนายกรอบที่๓

ประเด็นสำคัญก็คือก็ต้องดูอีกว่ามันจะเป็นรอบที่สามแบบไหน
ผ่านแบบไม่มีนัยสำคัญด้วยแปลว่า ทางการโหวตนายกรอบที่สามอาจจะเป็นแคนดิเดตจากเพื่อไทย
จะเป็นใครคุณอุ้งบอกแล้วว่าจะเป็นชื่อคุณเศรษฐา
แต่ถึงวันจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันก็ต้องรอติดตาม
เนื้อหาจะเป็นยังไงโฉมหน้าของพรรคร่วมรัฐบาลจะยังเหมือนเดิมไหม
แล้วปัญหาที่บอกว่าต่อให้แคนดิเดตมาจากเพื่อไทย
แต่ถ้ายังมีชื่อก้าวไกลร่วมรัฐบาลก็จะไม่โหวตให้
อาจทำให้เรายังไม่สามารถได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ

ก็คือมันต้องคุยกันเป็นสเต็ปไปอะ

เต็ปแรกก็คือเปิดประชุมมาเนี่ยรัฐสภาเขาจะว่าอย่างไรกัน
ตกลงให้คุณพิธาเนี่ยโหวตได้อีกครั้งหรือโหวตไม่ได้
พรุ่งนี้ท่านติดตามอันดับแรกตรงนี้ก่อนนะ
โมงครึ่งเปิดมาเนี่ยที่ประชุมรัฐสภา

เอาตรงนี้ก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยมันถึงจะเป็นสเต็ปที่สอง
ว่าถ้าโหวตได้จะได้กี่เสียง

ปกติการโหวตนายกรัฐมนตรีมันยากขนาดนี้ไหมพี่อุ๋ย
ปกติห้าร้อยคนเขาก็รวมเสียงกันกันได้อยู่แล้ว

เราไปถามนักวิชาการนะครับอาจารย์คมสรรโพคง
อาจารย์คณะนิติศาสตร์ของมรังสิต

อาจารย์คมสรรเนี่ยบอกว่าการเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ยมันคือการเสนอยตินะ
ซึ่งมันก็คือวิธีคิดในเรื่องยติตามแนวทางของรัฐสภา
ก็คือการเสนอเรื่องหรือประเด็นซึ่งประสงค์ให้สะพานลงมติ
หรือให้ความเห็นชอบอย่างใดอย่างหนึ่งจากนั้นจะมีมตินะฮะ
ซึ่งพอมีมติออกไปแล้วเนี่ยมันก็คือการพิจารณาไปแล้ว
เพราะฉะนั้นในมุมของอาจารย์คมสรรเนี่ยมองว่าการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายก
ซ้ำครั้งที่สอง เพื่อให้คนโหวตเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ไม่สามารถทำได้ ยัตติที่ตกไปแล้วจะหยิบยกขึ้นมาเสนออีกไม่ได้แล้ว
ในสมัยประชุมเดียวกัน เว้นแต่ประธานสภาจะเห็นควร
แต่ต้องมีเหตุอันเปลี่ยนแปลงด้วย
ในความเห็นผมนะเอาว่าเอาว่าตามหลักกฎหมายก่อนนะ
ผมว่ามันเสนอไม่ได้แล้ว แต่เขาจะเสนอไม่เสนออีกประเด็นหนึ่งนะฮะ
เพราะว่ามันคงเป็นประเด็นแรกที่ไปโต้แย้งกันในสภาแหละ
ว่าจะเสนออีกได้หรือไม่ได้ นะฮะ
ซึ่งซึ่งก็ว่ากันไปในตรงนั้นก็อยู่ที่การลงมติ
แต่การลงมติที่ว่าเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงของประธานสภา
ของสภาเอง เพราะว่าคนเขาหยิบไปร้องต่อได้ว่าการประชุมไม่ชอบ
ด้วยรัฐมนูลไปที่สารรัฐมนูลต่อ
ซึ่งในตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นปัญหา
ตกลงสภาเนี่ยกระทำการเหมือนกับพยายามล้มล้างการปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือเปล่า
ว่าคุณพิธามีข้อตำหนิที่สวไม่ผ่านให้

แล้วก็ยังมีคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเรื่องหนึ่งหนึ่งสองที่ค้างอยู่ด้วย
ขณะที่รองศาสตราอาจารย์มุนินพงศาปานนะครับ
บดีคณะนิติศาสตร์ของมธรรมศาสตร์นะครับ

อาจารย์มุนินท่านบอกว่าการเสนอชื่อบุคคลเพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย

เพราะมันคือกระบวนการที่กำหนดโดยรัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นการเสนอชื่อบุคคลให้รัฐสภาโหวตเพื่อเป็นนายกมนตรี
นี่คือเรื่องสำคัญของประเทศชาติเพื่อใช้อำนาจ
ในการไปบริหารประเทศตามรัฐมนูล
ส่วนข้อบังคับของรัฐสภาเนี่ยมันเป็นข้อบังคับ

เพื่อช่วยควบคุมให้การประชุมมีความสงบเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ
แต่การเสนอชื่อบุคคลเข้ามาในรัฐสภา ยังจำเป็นต้องใช้ข้อบังคับนั้น
ในหลายส่วนเพื่อให้การประชุมและโหวตนายกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเอาบทบัญญัติข้อบังคับเนี่ยมาใช้ได้ทั้งหมด
เพราะนี่คือเรื่องใหญ่ที่เป็นการดำเนินการตามวิธีการของรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไปตีความว่ามันเป็นญัตติเพื่อไม่ให้สามารถนะครับ โหวตหรือเสนอชื่อคนเดิมได้อีกนะครับนะหรือโหวตคนเดิมได้อีกเนี่ยนะครับมันก็จะขัดต่อลักษณะนะครับของกระบวนการในการ เสนอชื่อนะครับเพื่อหาคนมา
ตรีซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งยวดเลยตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ย ในความเห็นในทางกฎหมายเนี่ยคิดว่านักกฎหมายเขาจะเห็น
ใกล้เคียงกันในเรื่องนี้นะครับว่ามันไม่เป็นยตินะครับ
ถึงแม้ว่ามันต้องเอาบางเรื่องในข้อบังคับนั้นมาใช้
แต่ข้อกำหนดที่ว่าห้ามเสนอซ้ำเนี่ยไม่เอามาใช้กับเรื่องนี้
นี่นักนิติศาสตร์ยังมองกันหลายมุมเลยนะ
ก็ยังมีหลากหลายความคิดเห็นนะมันอยู่ที่การตีความใช่ไหมพี่อุ๋ย ใช่ฮะก็คือผมไปดูที่วันนี้เขาสรุปผลประชุมของวิปสามฝ่ายเนี่ย ที่บอกเอาไว้เนี่ยนะฮะพรุ่งนี้พออภิปรายสองชั่วโมงแล้ว
หากที่ประชุมรัฐสภาเห็นชอบ ให้โหวตครั้งที่สองได้ ก็โหวตกันไป
แต่ถ้าไม่เห็นชอบนะให้โหวตครั้งที่สองเห็นว่ายัตติไปแล้วเนี่ยต้องตกไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็จะเป็นอำนาจของประธานรัฐสภาที่จะอนุญาต
ในเมื่อพิจารณาเห็นว่าเหตุการณ์เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไป
ซึ่งไอ้ตรงนี้นี่แหละนั่นเท่ากับว่าสุดท้ายถ้าไม่เห็นชอบให้โหวตครั้งที่สอง
คนตัดสินต้องคืออาจารย์วันนอร์ ประธานรัฐสภา อ่าใช่ค่ะ
วันนี้อาจารย์วันนอร์ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เอาไว้นะครับว่าเออท่านจะพิจารณาอย่างไรดี
ว่าเออมันมีเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงไปแล้วควรจะจะให้เขา

คำอภิปรายของสมาชิก ในทุกฝ่ายแล้วนะในทุกฝ่ายแล้วแล้วประธานก็ พอจะ
สรุปแล้วควรจะมีคำวินิจฉัยได้ถึงจะได้วินิจฉัยแต่ว่า ในขณะนี้

ยังไม่ได้ข้อสรุป ทั้งหมดนะ ก็ต้องรอ การอภิปรายจากการประชุม
เพราะช่องว่างที่จะให้ประธานวินิจฉัยนั้น ต้องฟังข้อมูลอย่างครบถ้วนแล้วครับ
อันนี้ไล่ท่านผู้ชมฟังไว้ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งเปิดไปดูรัฐสภาแล้วจะ
เอ๊ะเขาคุยเรื่องอะไรกัน ใช่ไหมฮะแต่ถามว่าเอาแล้วตกลง ค่ะ
ไอ้มติที่ว่าจะเห็นว่าคุณพิธาเนี่ยควรเสนอชื่อโหวตนายกครั้งที่สองได้หรือไม่เนี่ย
ใช้เสียงเท่าไหร่ อ่า อย่างเสียงโหวตนายกเนี่ยใช้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ใช่ค่ะ
ของสมาชิกรัฐสภาเจ็ดร้อยห้าสิบคน อันนั้นเป็นเสียงเด็ดขาดเลยนะ อืม ใช่ค่ะ
จะมาไม่มาจะขาดไม่ขาดเนี่ยก็ต้องมากกว่ากึ่งหนึ่ง ก็คือสามเจ็ดหก
อันนั้นคือยังไงต้องยึดตรงนั้น แต่เนี่ยการลงมติข้อบังคับข้อบรรยัติอะไรพวกนี้เนี่ย ต้องเท่านั้นเลย
ใช้เสียงข้างมากขององค์ประชุมที่มีอยู่ณขณะนั้น แต่ก่อนอื่นเนี่ยเปิดประชุมมาเนี่ย
องค์ประชุมต้องครบก่อน เจ็ดร้อยห้าสิบคนต้องมาประชุมเกินกึ่งหนึ่งก็คือสามร้อย ค่ะ
จะมาเท่าไหร่ว่ากันไปแล้วที่มีอยู่ตรงนั้นเนี่ยมาโหวตกัน
สมมุติถ้ามาห้าร้อยคน ก็ใช้เสียงสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเอ็ดแบบนี้เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยมันต้องดูสเต็ปแบบนี้ก่อน
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้คุยกับรองศาสตราจารย์เจตโทนวนิกนะฮะท่านเป็นประธานที่ปรึกษาคณะนิติศาสตร์ของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับในรายการเปิดปาก
ก็ถามอาจารย์เจตว่าเอ๊ะตกลงอาจารย์ มันยัตติไม่ยัตติอะไรยังไง อาจารย์บอกว่าเขาก็คงต้องไปอภิปราย
ถกเถียงกันในที่ประชุมรัฐสภานั่นแหละ แต่ถ้าจะไปยึดเรื่องที่ว่าอะ ประธานรัฐสภาเนี่ยมีอำนาจในการวินิจฉัย
ถ้าเห็นว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันได้มีการเปลี่ยนแปลงไป อาจารย์เจตเลยบอกว่ามันก็มีวิธีการอยู่เหมือนกันนะ
ถ้าเกิดจะทำให้เหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นหนึ่ง แปดพรรคร่วมนี้ก็ไปเชิญเข้ามาอีกสักพักหนึ่งสิ
พักไหนก็ได้จะพักเล็กพักใหญ่พักมากพักน้อยก็ได้ เพื่อที่จะได้บอกประธานรัฐสภาว่านี่ไงตอนนี้มันมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ
จากเดิมเสียงของผมมีสามร้อยสิบสองตอนนี้มันเสียงเท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็สามารถจะโหวตซ้ำได้
หรือ หาแคนดิเดตท่านอื่นเนี่ยเสนอชื่อมามามาคู่กัน แต่ว่าไปเสนอของฝั่งอื่นก็คงไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าเสนอฝั่งเพื่อไทยอาจารย์เจตบอกอาจจะเสนอชื่อ คุณชัยเกษมขึ้นมา เป็นคุณชัยเกษม กับคุณพิธา
แต่ก็โหวตให้คุณพิธานั่นแหละ อันนี้มันก็จะไม่ใช่การเสนอชื่อคนเดียวซ้ำแล้ว
ก็จะไม่ใช่ยติเดิมแล้วเพราะมันมีเนื้อหาเพิ่มเติม อ่า มีคู่แข่ง
เท่าที่ฟังฟังดูเนี่ยคนที่เคลื่อนไหวแล้วก็คนที่มีแนวโน้มที่จะมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี หรือจะได้ถูกเสนอเอาจริงเอาจังของการเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย

เพื่อไทยเขาคงตั้ง คำถามว่า นี่ผมต้องช่วยอย่าง สุดความ สามารถขนาด นั้นเลยเหรอ เคลื่อนไหวและคนที่ มีแนวโน้มจะมีโอกาสเป็น รัฐมนตรีหรือจะได้ถูก เสนอ เอาก็ใน
ต้องเสียแคนดิเดตของผมสามคนเนี่ยไปคนนึงเพื่อเป็นคู่เทียบหลอก
ให้กับคุณเพื่อให้คุณ ได้เสนอชื่อซ้ำ

คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักเพื่อไทยเคยบอก
สุดความสามารถของผมเนี่ยความสามารถผมก็มีจำกัด

ชื่อคุณพิทาคนเดียวเนี่ยมันโหวตซ้ำได้ไหม